พาไปดูกันเลยหลายคนเขาไปเที่ยวกันแล้ว

เพราะหลายคนเนี่ยโหจุงมือลูกหลาน

ไปชมทะเลหมอกเนี่ยคุณผู้ชม

มันมีอากาศเย็นอากาศชื้นหมอกมันก็มาอุ้ยดูสิ

อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
อำเภอกันธรรักษ์จังหวัดศรีสะเกด

อุณหภูมิกำลังดี ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส

เขาเรียกว่าจุดนี้คือตะวันขึ้นสามแผ่นดินไง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อ่ามันมีสามประเทศไง เออ
คนก็ไปถ่ายภาพกับทะเลหมอกยามเช้าแบบนี้

มีปกคลุมประเทศไทยอยู่ทั้งภาคตะวันออกเชียง
หลายพื้นที่อาจจะมีฝนตกต้องระวังกันด้วย
พูดถึงทะเลหมอกแบบนี้ที่แก่งกระจานก็มีชื่อว่าเขาพะเนินทุ่ง

นะครับเอาใครจะไปก็ลองไปแล้วก็ใครไปแล้วส่งมาบอกกันได้นะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดผมพาไปที่หมู่ก่อช้างจังหวัดตราด
เมื่อวันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย

คนไปรอลงเรือข้ามฝั่งรถติดมาก

แต่พอไปแล้วมันก็สวยไงเนี่ยคนก็ไปเยอะไงนะ
นายโกศิษนิมรัฐหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างจังหวัดตราด
บอกว่าโอ้โหวันหยุดยาวนี่นะตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะ
นักท่องเที่ยวไปเยอะทั้งคนไทยเอ่ยต่างชาติเอ่ย
แล้วพอไปถึงเสร็จปุ๊บก็ไปเที่ยวต่อที่หมู่เกาะรัง
เพราะว่าอากาศช่วงนี้เขาบอกว่ามันเหมาะกับการดำน้ำชมปากการัง
ดูน้ำดิคือคนมันไม่ได้ไปนานเนอะมันเลยสวยมากเลย

อุทยานแห่งชาติก่อช้างเองเขาก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปออกตรวจ
อย่าไปใกล้กันมากแต่ไม่ใช่ว่าใส่หน้ากากอนามัยดำน้ำไม่ใช่นะแต่ว่าอย่าไปใกล้กันมากนะฮะก็คื
แต่ว่าทุกคนก็ต้องป้องกันเรื่องของโควิดด้วยนะครับตรวจอุณหภูมิด้วยไอจามตัวร้อนก็อย่าไปทงไปเที่ยว ใช่ค่ะ
เขาก็ไปเหมือนกันมีการไปกราบไหว้สักการะบูชา
ก็พาบุตรหลานไปครอบครัวไปพักผ่อนเสร็จแล้วก็ไหว้พระกัน
ไหว้พระเสร็จปุ๊บก็ลงทะเลไปเล่นหาดเตยงามกันนะ

เขาแหละนะฮะนี่เห็นไหมสวยทีเดียว
ถามว่าทำไมถึงไปกันหลายคนก็บอกว่าโอ้ที่นี่มันสวยงามไง
มันคงเป็นธรรมชาติคือมันไม่ได้มีเตียงผ้าใบ
หรือมีร้านอาหารมาเยอะแยะมากมาย
ก็คงมีอยู่บ้างประปรายเพราะว่าจุดนี้มันอยู่ในค่ายทหาร
มันก็เลยแบบปลอดภัยสูงมากทะเลสวยมากสะดวกสบาย
มันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
อยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบรวมถึงหาดน้ำใสก็สวย
เห็นไหมคุณธรรมชาติกลับมาอุดมสมบูรณ์นะ
หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวกันนานใช่ไหม
ใครที่ท่องเที่ยวมาแล้วส่งมาบอกหน้าจอกันหน่อยเป็นอย่างไร
บรรยากาศเป็นอย่างไรธรรมชาติสวยงามแค่ไหน อ่านะคะ